ณขณะนี้นะคะที่บรรจุคนหนึ่งหมื่นห้าพันที่นั่งเต็มทุกที่นั่งแล้วค่ะ
ทันทีที่นางสาวแพทองทานขึ้นเวทีนะคะก็เรียกเสียงฮือฮา
แล้วก็เสียงพลังให้ประชาชนส่งเสียงเชียร์พักเพื่อไทยค่ะ
เวทีปราศัยโค้งสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยก่อนจะถึงวันเลือกตั้งนะคะ ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ที่ Impact Arena เมืองทอง
ธานีถือเป็นเวทีส่งท้ายก่อนวันเลือกตั้งที่จะมีขึ้นอีกในสี่สิบแปดชั่วโมงข้างหน้าค่ะ
งานเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาค่ะ
ทันทีที่เริ่มงานแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคน
นางสาวแพทองทานชินวัฒน์และนายเศรษฐาทวีสินเดินเข้ามาในฮอค่ะ
พร้อมกับเสียงปรบมือต้อนรับให้กำลังใจจากผู้สนับสนุนที่มาฟังการประสัยในฮอลกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ
นายแพทย์ชนหน้าศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยย้ำด้วยความหนักแน่นนะคะ
ว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมเป็นรัฐบาลและไม่ว่าจะมีอะไรมาวอแวร์อย่าวอกแวกอย่าปันใจให้ใครค่ะ
ถ้าเลือกพักเพื่อไทยทั้งสองใบก็จะได้พักเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลแน่นอนค่ะ
แล้วก็จะชนะสามร้อยแปดสิบหกเสียงแน่นอนค่ะ
ส่วนไฮไลท์ของการประสัยในวันนี้นะคะนางสาวแพทองทานก็ได้พูดในหัวข้อ
เพื่อไทยคือคำตอบของอนาคตและความหวังของคนรุ่นใหม่ค่ะ
ทันทีที่นางสาวแพทองทานขึ้นเวทีนะคะก็ปล่อยพลังเสียงอ้อนขอให้ประชาชนเลือกเพื่อไทย
และยังย้ำว่าไม่ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ทุกคนก็พร้อมที่จะทำงานให้กับประชาชน
และวันนี้ค่ะแม้จะมีนักร้องต่างไปร้อง เพื่อที่จะยื่นคดีนะคะ
แต่ความโชคดีของพักเพื่อไทยก็คือมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถึงสามคนค่ะ
นางสาวแพทองทานยังย้ำด้วยนะคะว่าถ้าไม่สู้ยืนอยู่เคียงข้างกับประชาชน
ก็คงไม่ยืนอยู่แบบนี้ยืนเคียงข้างกับประชาชนเช่นนี้ค่ะ
มีการบอกด้วยนะคะว่าเข้ามาเล่นการเมืองเพราะต้องการแสวงหาโอกาส
ให้คนรุ่นใหม่ให้มีโอกาสมีชีวิตที่ดีค่ะ
ไม่มีใครตายด้วยความจนหากทุกคนขยันหมั่นเพียนค่ะ
ช่วงท้ายก่อนที่นางสาวแพทองทานจะส่งเวทีให้นายเศรษฐาทวีสินนะคะ
ก็ได้มีการเปิดใจพูดถึงการอยากกลับบ้านของนายทักษิณชินวัฒน์นะคะ
ว่ายอมที่จะกลับมาติดคุกเพื่อที่จะใช้มันสมอง
ได้ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ประเทศชาติค่ะ
และขณะนี้นะคะบนเวทีบรรยากาศสดเลยค่ะ
นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทยนะคะ
ก็เตรียมที่จะขึ้นปลาใสหลังจากที่ช่วงเวลากว่าสี่สิบวันค่ะ
ได้เดินสายในการปราศัยหาเสียงมาแล้วกว่า สี่สิบห้า จังหวัดนะคะ
นายเศรษฐาก็จะขึ้นพูดในหัวข้อย้ำกับประเทศไทยนะคะ
ว่าประเทศไทยเปลี่ยนทันทีหากเลือกพักเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่ะ
ก็พกพาความมั่นใจค่ะมาพร้อมกับนางสาวแพทองทานชินวัฒน์
แล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้มีครอบครัวของนายเศรษฐามาให้กำลังใจนายเศรษฐาด้วยค่ะ
เต็มไปด้วยกองเชียร์แล้วก็ผู้สนับสนุนพักเพื่อไทยค่ะ
เพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ด้วยค่ะ
จริงไม่ชกไม่เช็คยังไงครับ คนที่โดนมาขนาดนี้ มันไม่ได้ ค่ะและแม้ว่า
เราจะไม่ได้ฟังเสียงการประสัยของนายเศรษฐาทวีสินบนเวทีประสัยในครั้งนี้นะคะ
เนื่องจากขณะนี้นะคะรอที่จะขึ้นเวที
แต่มั่นใจได้เลยนะคะว่าการหาเสียงการขึ้นปลาใสโค้งสุดท้ายของนายเศรษฐาในวันนี้นะคะ
จะย้ำให้ประชาชนคนไทยทุกคนเห็นถึงความมุ่งมั่น
แล้วก็ความตั้งใจของพักเพื่อไทยในการเดินสายหาเสียงในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งหลายคนนะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแก่นำของพักเพื่อไทยก็บอกว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้คือความเปลี่ยนแปลงค่ะ
ก็อยากจะขอให้ประชาชนทุกคนเทคะแนนให้กับพักเพื่อไทยค่ะ